ความฝันของคุณคืออะไร
ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยมีความฝัน

แต่ทุกคนไม่ได้ทุกอย่างที่ฝัน
ทุกสิ่งมักมีข้อจำกัด
แต่ข้อจำกัดไม่เคยทำให้ผม

และวันหนึ่งความฝันครั้งใหม่ของผมก็เกิดขึ้น

กับการเป็นนักฟุตซอลอาชีพ
ทำไมผมต้องพยายาม
ทำไมผมต้องซ้อมอย่างหนัก
ทำไมผมต้องอดทน

และทำไมผมถึงท้อไม่ได้
เพราะความฝัน ไม่ใช่เรื่องง่าย